ขโมยขโจรคราวนี้เนี่ยมีทั้งที่กระบี่ทั้งที่อุบล
ก็มาขโมยทั้งข้าวของชาวบ้านข้าวของในกุฏิ
อย่างที่อุบลเนี่ยนะคะคนร้ายเขาเลือกด้วยนะ
เขาน่าจะมีความรู้เกี่ยวกับพระพุทธรูปคุณ
ดูสิเขาไปที่โต๊ะหมู่บูชาแล้วก็เลือกขโมยพระพุทธรูป
ที่เป็นองค์พระประธาน อื่นๆไม่เอาเลยนะ

เย็นมากนะฮะแล้วก็องค์พระประธานเป็นองค์สี ดำเนี่ยนะฮะ สีดำ ค่ะ

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็คนร้ายอายุน่าจะสักไม่เกินสามสิบปี
นี่นี่เหตุการณ์ที่วัดผาสุการามนะคะที่อุบล
แล้วทำไมมันถึงเงียบรู้ไหมบริเวณตรงนี้

ก็เลยไม่มีใครอยู่ตรงนี้แล้วดูคนร้ายสิคะ
คือเอากระเป๋ามาแล้วก็ถือถุงปุ๋ยเข้ามา
แล้วดูด้อมมองนี่ค่ะกำลังเล็งอยู่เลย
เมื่อกี้พยายามยกแล้วนะยกด้านข้างยกไม่ขึ้นนะ

ใช่ค่ะพระพุทธรูปที่เขาเลือกเนี่ยนะคะ
คือพระเศรษฐีนวโกรธสีดำหน้าตักกว้างสิบนิ้วสูงหนึ่งศอกนี่ค่ะ
กำลังพยายามจะอุ้มอุ้มมานี่ได้แล้วค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งก็หยิบไปจากโต๊ะหมู่บูชาตรงนี้
ไม่ได้เอาเงินจากตู้บริจาคไม่ได้หยิบพระพุทธรูปองค์อื่นที่อยู่ใกล้กัน
เนี่ยค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดนี่เห็นชัดเลยนะคะ
พฤติการของคนร้ายคาดว่าน่าจะมีความรู้เรื่องพระ
ถึงจะเลือกขโมยเอาไปแต่พระพุทธรูปองค์นี้
ราคาเนี่ยหลายหมื่นบาทนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็มีการตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็แจ้งเบาะแสไปในกลุ่มของเซียนพระ
เซียนพระทั้งหลายถ้ามีคนเอาพระพุทธรูป
พระเศรษฐีนวโกรธมาขายเนี่ยอย่ารับซื้อนะ

ครับ ทีนี้ไปสอบถามทางท่านเจ้าอาวาสวัดผาสุการาม
พระครูเกษมรัตโนบลบอกว่าคนร้ายอยากให้คนร้ายเนี่ย
เอาพระเศรษฐีนวโกรธที่ขโมยไปรีบเอามาคืนเลย
พระครูท่านบอกแบบนี้นะบอกว่าไม่ได้ขู่นะ
แต่คนเอาไปกำลังตกอยู่ในอันตราย

ถ้าโยมมีครอบครัว อันตรายก็จะเกิดขึ้น

งั้นนะครอบครัวตกอยู่ในอันตรายแน่
ยังให้โอกาสอยู่นะคะเจ้าอาวาส
เราก็ถามว่าพระครูนี่ท่านขู่หรือเปล่า
พระครูพระครูบอกไม่ได้ขู่
นี่มันมีเรื่องความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์จริงนะ
โยมขโมยพระไปแบบนี้โยมตกอยู่ในอันตรายแน่นอน
จากพระบอกแบบนี้แล้ว
ท่านเจ้าอาวาสบอกแบบนี้แล้วฟังตำรวจหน่อยคุณผู้ชม
ตำรวจบอกแบบนี้ไม่รู้ว่าคนร้ายฟังแล้วจะร้อนหนาวหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่ารู้เบาะแสแล้ว
เนี่ยเป็นคนในอำเภอวารินชำราบเรานี่แหละ ครับ
แล้วตอนนี้ตำรวจกำลังส่งกำลังกระจายกำลังตามประกบอยู่
เพราะฉะนั้นค่ะรู้ตัวคนร้ายแล้วเชื่อว่าจะจับตัวได้เร็วนี้แน่นอนนะคะ
ทีนี้จากที่นี่แล้วคุณผู้ชม
เราพาไปดูจากวัดผาสุการามแล้วเราพาไปดูที่วัดพรุดินนาหน่อยค่ะ
อยู่ที่กระบี่เหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดมันอาจจะมืดหน่อยนะคะคุณผู้ชม
คนร้ายเข้ามาอีกแล้วเหมือนกันนี่ในวงสีแดงตะคุ่มตะคุ่มนั่นนะคะ
ซึ่งคนร้ายเข้ามาในวัดตอนกลางดึกนะ
แล้วมาขโมยเห็นไหมคะหยิบไปแล้ว นั่นคืออะไร ครับ
นั่นคือเครื่องสังขทานค่ะคุณผู้ชม
ชาวบ้านนำมาถวายให้กับพระที่วัดดูสิหยิบแล้วหยิบอีกหยิบไปเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามพฤษภาคมที่ผ่านมา
พระลูกวัดเนี่ยอย่างพระสุนทรสิริพัทชโยบอกนะคะบอกว่าคนร้ายเนี่ย
เข้ามาเนี่ยเกือบทุกวันเลยมาขโมยเกือบทุกวัน
จนตอนนี้ในวัดเนี่ยเดือดร้อนมาก
ล่าสุดคืนวันที่สิบพฤษภาคมเนี่ยนะ
คนร้ายน่ะมันเข้ามาขโมยพัดลมตั้งพื้นในสาราปฏิบัติธรรมไปอีกตัวนึง
แล้วก่อนหน้านี้ท่านเจ้าอาวาสก็เคยไปแจ้งความเอาไว้แล้ว
ตำรวจบอกว่าโอ้โหเป็นเหตุการณ์เล็กน้อย
แล้วมันไม่มีพยานหลักฐานจะจับตัวคนร้ายได้ยังไงล่ะท่าน
ตำรวจบอกกับเจ้าอาวาสแบบนี้เลยนะคะ
แล้วพระลูกวัดเนี่ยก็บอกด้วยบอกว่าคนร้ายคนนี้
เป็นคนในหมู่บ้านอาจจะเป็นคนสติสตังค์ไม่ค่อยจะดีอะ
แต่มาขโมยของในวัดนี่เกือบทุกวันเลยนะ
พัดลมเอ่ยเครื่องสังขทานเอ่ย
หม้อน้ำมนต์ถังน้ำดื่มจีวรพระสารพระภูมิ

อันนี้พระลูกวัดบอกอยากให้ทางตำรวจ
อยากให้ญาติเอาตัวเขาไปรักษาหน่อย

ก็อยากให้จับกลุ่มตัวไปดำเนินคดี
นี่ในวัดโดนขโมยเกือบทุกวัน
นอกจากนั้นคุณผู้ชมชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับวัดเนี่ย

นอกจากมาขโมยของที่วัดแล้วเนี่ยนะ
บ้านของชาวบ้านเนี่ยก็โดนขโมยด้วยเหมือนกัน

กล้าตั้งสิ่งของอะไรไว้ด้านนอกบ้านอีกแล้วอะค่ะ
ขอให้ตำรวจรีบตามจับกลุ่มตัวคนร้ายด้วยนะคะ